ใช่ค่ะตรงนี้คือตรงน้ำตกโตนงาช้าง
นะน้ำจากคลองสาขลามันก็ล้นตลิ่งท่วมบ้านเรือนประชาชน
ท่วมพื้นที่การเกษตรน้ำมันมาแรงจริงนะคุณผู้ชม ครับ
ภาพน้ำป่าที่ไหลที่น้ำตกโตนงาช้างเนี่ยอยู่ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
ช่วงเกือบหกโมงเย็นค่ะเมื่อวานนี้
ก่อนหน้านะฝนตกหนักเลยตรงต้นน้ำ
แล้วตกนานด้วยน้ำป่าก็เลยหลากลงมาที่น้ำตกแบบนี้
ทีนี้มวลน้ำพวกนี้ค่ะที่มันมาเร็วมาแรงเนี่ยก็ไหลลงไปลำคลองสาขา
ทีนี้น้ำก็ล้นตลิ่งสิเข้าท่วมบางหมู่บ้านนะ

น้ำล้นตลิ่งเข้าไปท่วมอะไรอีกอะนอกจากบ้านแล้ว
ถนนบ้านเรือนพื้นที่การเกษตรบ้านไหนที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำ
หรือว่าพื้นที่การเกษตรที่เป็นพื้นที่รุ่มต่ำสวนยางสวนผลไม้เนี่ย

ชาวบ้านเขาบอกว่าอุ้ยน้ำมันมาเร็วจริงอะจะขนของขึ้นที่สูงเอาไปไว้ชั้นสองก็ไม่ทันแต่เขาบอกว่าน้ำตรงนี้มาเร็วก็จริงมันก็จะลดลงเร็ว